ต่อไปนะคะต้องบอกว่าขยี้ตารัว

คาร่าดิฉันจะหลุดหมดแล้วล่ะค่ะ

นี่ไม่รู้ใครปลอมตัวไปเล่นไอจีลุงลง

โพสต์ที่ทำเอาแบบหอลุงลงเกิดอะไรขึ้น
โพสต์บอกว่าโตแล้วนะสิ่งที่ควรมีเยอะคือเงินไม่ใช่คนคุย
แล้วก็ลงรูปลูกสาวใหญ่โตอลังการขนาดนี้แหละค่ะ

ลุงลงใส่แคปชั่นด้วยนะคะบอกว่า
พูดดีแต่คนคุยก็ต้องหาด้วยเดี๋ยวจะเหงานะลูก
โอ้โหโฟกัสที่คำนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คนคุยก็ต้องหาเดี๋ยวจะเหงา
แฟนคลับก็งงจำข่าวได้ไหมที่ลุงลงบล็อกคนที่จะมาจีบลูก

ลงตัวจริงปะเนี่ยลุงลงคนที่ห่วงลูกสาวหรือเปล่าหายไปไหนเนี่ย
ทำไมมันประกาศออกสื่อว่าอยากมาหาลูกสาวหาคนคุยลูกสาว
ตัวน้องใบเฟิร์นเองก็ฮาค่ะมาตอบกลับในคอมเมนต์ด้วยนะคะบอก
ไม่มีทั้งเงินไม่มีทั้งคนคุยจบไหม

เอาล่ะบันเทิงไทยรัฐไม่รอช้าสายวันนี้แกว่าง
รีบเลยรีบเลยวีดีโอคอลหาเนี่ยค่ะ

ลุงลงบอกว่าก็คือจริงพูดตรงเลยก็คือประกาศหานุ่มนี่แหละค่ะ

ก่อนหน้านี้ที่เห็นแบบเรื่องเข้มเรื่องหนุ่มเนี่ย
คือลุงรงบอกว่าอยากให้ลูกสาวมีสามีแล้วก็ดูแลลูกได้

แถมประกาศผ่านบันเทิงไทยรัฐไปเลยนะคะว่า
ลูกเขยลุงลงจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรไปฟังหน่อยค่ะ
ตอนอายุยี่สิบนี่มันผ่านมาสิบกว่าปีแล้ว ไอ้ตอนนี้ไม่ห่วงแล้ว แต่ห่วง ใช่อยากให้ลูกมีแฟนใจจะขาดอยากมีหลานด้วย แต่ห่วง
ห่วงก็กลัวกลัวคนจะไปเจอคนที่ไม่ดีเท่านั้นเองเราก็บอกเขาบอกว่า
คุณเลือกแบบไหนคุณก็ได้แบบนั้น แล้วแต่มันอยู่ที่สมองคุณคิดว่าคุณจะไปเลือก
ที่มันไม่เอาถ่าน คนที่เอาถ่านถึงแม้
งานการมันไม่ดีแต่ว่ามันทำงาน คุณก็จะได้คน ที่เอางานเอาการประกาศครับใครอยากเป็นลูกเขยลุงลงติดต่อเข้ามาค่ะ อืม ค่ะ
ติดต่อเข้ามาที่ ไอ จี เฟิร์นแล้วก็นำเสนอตัวเองว่าตัวเองทำงานอะไรเชิญเลยครับ พอให้สัมภาษณ์เสร็จปุ๊บเหมือนลุงลงคิดได้
เมื่อกี้ฉันพูดเล่นนะไม่ต้องประกาศนางกลัว
เอาสรุป ไม่แต่เอาจริงๆ แต่ว่านางอยากให้ลูกมีแฟน

ถ้าเกิดว่าคุณลุงลงบอกว่าเออนั้นมันตั้งแต่สมัยเฟิร์นอายุยี่สิบนี่
ผ่านมาเป็นสิบปีแล้วเราก็จำไงว่าเออเฟิร์นเนี่ยคือพ่อห่วง

ใครที่มีคุณสมบัติพร้อมก็ยื่นใบสมัครไปเลยจ้ะ
แล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่งคนที่ชื่อเจโม่ที่เคยเป็นแฟนใบเฟิร์น

ตอนนี้โสดสนิทนะไม่มีใครอ่าคุณผู้ชม